คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวของ
ผู้ที่ต้องตกเป็นผู้ต้องหาคนหนึ่งนะครับ
ชื่อว่านางสาวนิชาเกียรติธนภัยบูลอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ
ถูกดำเนินคดีข้อหาช่อโกง
ตอนนี้ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะ
ก็สารก็ไม่ให้ประกันตัวเพราะว่าคดีมันหนัก
ช่อโกงเนี่ยสารถือว่าเป็นคดีหนักนะครับ

แม่กับพี่สาวต้องมาวิ่งวุ่นเลย
ในการช่วยเหลือเรื่องคดีความให้นะครับ
โดยแม่กับพี่สาวนะครับบอกว่าแบบนี้ครับ
นางสาวนิชานะครับ เคยถูกคนร้าย ล้วงกระเป๋า
แล้วก็เอาบัตรประชาชนไปนะครับ
เอาไปเปิดบัญชีแล้วไปหลอกเหยื่อให้โอนเงิน
โดยที่ไม่ได้รู้เรื่องเลยนะครับ
ว่าแก๊งมิจฉาชีพไปทำอะไรยังไงบ้าง
วันนี้ครับที่สพบ้านตากจังหวัดตากนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนางสาวนิชาไปขออำนาจศาลจังหวัดตากฝากขังผลัดที่หนึ่ง
แม่กับพี่สาวก็เตรียมเงินสดหนึ่งแสนบาท
เพื่อไปขอประกันตัวแต่ว่าที่สุดแล้วศาลไม่ให้ประกันตัว
เนื่องจากกลัวว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีช่อโกงแล้วก็มีมูลค่าความเสียหายมากด้วย
ตอนนี้แม่กับพี่สาวและญาติญาติที่ทำได้ก็คือต้องหาทนายความ
มาช่วยเหลือเรื่องคดีแล้วก็ตระเวนร้องขอความเป็นธรรม
เดี๋ยวจะขออุทธรณ์เรื่องการประกันตัวอีกครั้งในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ
เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นพี่สาวของนางสาวนิชาเล่าว่าแบบนี้ครับ
เมื่อวันที่หกตุลาคมปีที่แล้วน้องสาวถูกคนร้ายล้วงกระเป๋าเงิน
ขณะกำลังนั่งรถโดยสารอยู่ที่กรุงเทพ
ในกระเป๋าก็มีเงินสดสี่ร้อยบาทมีใบขับขี่มีบัตรประชาชนคนร้ายเอาไปหมด
ตุลาคมนะ รุ่งขึ้นเจ็ดตุลาคมน้องสาวก็ไปทำบัตรประชาชนใหม่
ก็ปกติเราก็อย่างนี้ถ้าบัตรหายถูกขโมยไปหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องทำใหม่นะครับ
ก็ผ่านไปก็ไม่มีอะไรแต่ต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ตุลาพฤศจิกาธันวา แป๊บเดียวนะครับ มีเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งหนึ่งโทรศัพท์มาบอกนางสาวนิชาว่า สองสามเดือนเอง
มีการเคลื่อนไหวของบัญชีแบบผิดปกติก็เลยไปตรวจสอบ ทำให้รู้ว่าบัญชีที่ผิดปกติเนี่ยมีแก๊งมิจฉาชีพไปเปิดเอาไว้
แล้วก็แจ้งความอายัดบัญชีเอาไว้นะครับแต่พอตรวจสอบไปแล้วพบว่า บัญชีที่ผิดปกติมันไม่ได้มีบัญชีเดียวที่เป็นชื่อของเธอ
พบว่าแก๊งมิจฉาชีพเอาบัตรประชาชนของนางสาวนิชาไปเปิดบัญชีธนาคารถึงเจ็ดแห่งรวมทั้งหมดเก้าบัญชีนะครับก็ทำเรื่องปิดบัญชีทั้งหมดแล้วนะ

ก็ขออำนาจจากจากตำรวจนะคะในการ
ที่ว่าจะขอดูกล้องดูกล้องวงจรปิด ซึ่ง เนี่ยค่ะ ก็มี ก็จะมีรูปภาพจากกล้องวงจรปิด นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเป็น อ่าขอ ดูกล้อง วงจรปิดเราก็ได้รูปภาพมาว่ามีคนเนี่ยมาเปิดบัญชี
เป็นผู้เป็นเป็นเป็นมิจฉาชีพที่นำข้อมูลไป แก๊งนะ ใช่ค่ะเป็นแก๊งเนี่ยค่ะ
ได้เกือบครบทุกธนาคาร อันนี้ได้เป็นคลิปด้วยค่ะ แต่พอดีอันนี้หนูหนู ถ่ายมาเป็น เป็นเป็นวิดีโอมาเลย เป็น วิดีโอมา
ผู้หญิงคนนี้รูปร่างรูปร่างเขาเขาเขาเขาอ้วนกว่าน้องหนูเยอะมาก สองคือเขามีผ้าปิดปากทำไมธนาคารยังให้เปิดบัญชี แล้วก็ธนาคารไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการตรวจสอบอะไรเลย นี่ที่ญาติเขาเล่าให้ฟัง นะครับก็เนี่ยมีหลักฐานหมดว่าใครไม่รู้เอาบัตรประชาชนเข้ามาเปิดนะครับอืม
แจ้งปิดบัญชีทั้งหมดก็คิดว่ามันก็น่าจะจบตรงนี้
แต่ปรากฏว่าเรื่องมันเลวร้ายกว่านั้นครับ
เพราะว่าต่อมาครับมีผู้เสียหายเป็นชาวจังหวัดตากชื่อนางการซินียะเมา
โดยแก๊งชาวต่างชาติให้นางการซินี
เป็นคนดำเนินการจัดซื้อที่ดินทั้งหมด
เดี๋ยวจะส่งเงินมาให้ดำเนินการสามสิบล้านบาท
อ้างว่าเป็นสุรกากรโทรศัพท์มาติดต่อ

ที่เขาจะโอนเงินมาให้สามสิบล้านบาทเนี่ยมันยังโอนไม่ได้นะ
คุณต้องจ่ายค่าภาษีก่อน ต้องโอนเงินเข้าบัญชีนางสาวนิชาผ่านธนาคารนี้ธนาคารนั้นก็โอนไปให้ผ่านธนาคาร ในอำเภอบ้านตากสี่ครั้ง
รวมเป็นเงินกว่าสามแสน
แล้วก็อีกธนาคารหนึ่ง
อยู่ที่อำเภอเมืองตาก๑ล้านกว่าบาท
รวมแล้วล้านกว่าเกือบสองล้านค่ะพอ

เงินถูกเบิกจากบัญชีหมดเลย

ก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมาที่วนมาถึงนางสาวนิชา

เพราะว่าชื่อของเธอคือชื่อเจ้าของบัญชี

เขาก็เลยมีหมายเรียกนางสาวนิชา
เพราะว่าเธอเป็นเจ้าของบัญชีใช่ไหมคะ

แต่ว่านางสาวนิชาก็ไม่ได้ไปพบ

เพราะว่าหลังจากที่รู้ว่าถูกนำบัตรประชาชนเนี่ย

เธอก็พยายามที่จะไปแจ้งความอายัดบัญชีทั้งหมดแล้ว

ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของธนาคารหน่อย
ก็เหมือนกับที่เมื่อกี้ฟังเสียงสัมภาษณ์เลยค่ะ

เป็นผู้หญิงท้วมผมยาว

แล้วก็ไปขอเปิดบัญชีธนาคาร

นางสาวนิชาถูกควบคุมตัว

แล้วก็มีการประสานตำรวจภูทรบ้านตาก
มารับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ

เพราะว่ามีเอกสารต่าง
นางสาวนิชาแจ้งความเอาไว้อย่างละเอียด

ของกระบวนการยุติธรรมนะคะ

ที่อยู่ในภาพที่ปิดหน้าปิดตาหมดเนี่ย

แล้วมาว่ากันเรื่องของคดีความหลุดคดีนี้ได้นะครับ

พูดเมื่อสักครู่เนี่ยพี่สาวบอกว่า

ให้เปิดสมุดบัญชีได้ยังไง

คือเปิดสมุดบัญชีธนาคารกับแบงค์

เพราะว่าตอนเข้าธนาคารเขาจะติดอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วไงคะ

แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคือมันชัดเลย

แต่ว่าทางนายสุชาติธานีรัฐผู้อำนวยการ
ส่วนบริหารและพัฒนาเทคโนโลยีกรมการปกครอง
บอกว่ากรมการปกครองได้ลงนามความร่วมมือการใช้โปรแกรม
สำหรับอ่านข้อมูลจากบัตรประจำตัวประชาชน
กับสมาชิกสมาคมธนาคารไทยไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วนะ
เพราะว่าบัตรประชาชนเดี๋ยวนี้มีการ์ดหมดแล้วมีชิปการ์ดหมดแล้วนะครับ
ธนาคารสามารถตรวจสอบความถูกต้องของบัตรประชาชน
ก่อนจะเปิดบัญชีให้กับลูกค้าได้นะครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีการเปิดให้สอบถามข้อมูลสถานะของบัตรได้เนี่ย
แต่ว่าจะถามมาก็ประมาณเนี่ยเจ็ดหมื่นครั้งต่อวัน
ซึ่งถ้าจะเทียบกับการเปิดบัญชีทั้งหมดเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันเท่ากันหรือเปล่า
แล้วก็มีการทำอย่างละเอียดรอบครอบพอหรือเปล่า
คดีนี้หากผู้ต้องหาได้ทำบัตรประชาชนใหม่
แล้วมีคนเอาบัตรเก่าไปใช้ทำธุรกรรมเนี่ย
ถ้าจะเปิดบัญชีธนาคารธนาคารต้องตรวจสอบ
แล้วสามารถตรวจสอบได้เวลาตรวจสอบกับ
ศูนย์ บริหารและพัฒนาเทคโนโลยีกรมการปกครอง
ตรวจสอบมาปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าบัตรนี้มีการทำใหม่

ซึ่งธนาคารก็ต้องดูว่าคุณทำใหม่
แล้วบัตรนี้คือบัตรใหม่แล้วบัตรเก่าของคุณอยู่ไหน

หรืออะไรยังไงหรือมีคนไปเปิดซ้อนที่อื่นหรือเปล่า
คุณบอกว่าคุณได้ใหม่แล้วแต่ยังมีคนอีกชื่อนึงไปเปิดอยู่บัญชีตรงนี้นะ
แสดงว่าบัตรของคุณเวลาไล่เลี่ยกันแล้วทำไมมันถึงเปิดซอย

บัตรให้ดีแล้วก็อย่างที่บอกถึงแม้เราแจ้งหายแล้ว

เอาพวกนี้ไปใช้ทำอะไรต่อหรือเปล่านะคะ